ส่วนช่วงนี้ไปติดตามเอกลักษณ์ที่เป็นท่าดีใจของพวกเขา
สำหรับทีมวอเล็กบอลชายอยู่ยี่สิบนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อรายงานมาจากไต้หวันครับ
ของนักตบหนุ่มวัยใสทีมเยาวชน ยี่สิบ ปีทีมชาติไทย คือภาพที่แฟนชาวไทยมักจะเห็นอยู่เสมอในยาม
อกศักยภาพของตัวเองขึ้นมา เราก็เลยคิดท่าขึ้นมาครับ
คิดเองครับบางครั้งอารมณ์มันมาแบบเราตีได้
บางครั้งแบบท่าไม่รู้มันมาจากไหนครับแบบ
ถ้าดีใจที่ไม่มีใครเรียนแบบของทีมไทย
ไม่ได้เพียงแค่แสดงความดีใจเท่านั้น
แต่ยังสื่อถึงการรวมพลังภายในทีมที่แน่นแฟน
รวมถึงได้ปลดปล่อยความกดดันที่ทีมแบกรับอยู่ออกไป
เกิดความฮึกเหิมพร้อมเดินหน้าเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่ง
มันเพิ่มมันเหมือนเพิ่มพลังงานให้พวกเรามีแรงกระตุ้นการแข่งเพิ่มขึ้นนะครับ

นี่ก็คือเอกลักษณ์ของทีมวอเล็กบอลทีมชาติไทย
ที่แสดงถึงความสามัคคีความร่วมแรงร่วมใจภายในทีม
ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นท่าดีใจแบบนี้จากทีมชุดนี้บนเวทีระดับโลกก็เป็นได้ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี